รถไฟชนกับรถกระบะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
สาเหตุก็เกิดจากคนขับรถกระบะพยายามจะฝ่าแผงกั้นจุดตัดทางรถไฟ
แต่ก็ไม่พ้นค่ะทำให้ถูกรถไฟขบวนกรุงเทพยะลาพุ่งชนเข้าอย่างจังค่ะ

ให้เห็นวินาทีอุบัติเหตุรถไฟชนเข้ากับรถกระบะบริเวณถนนสายนาบอนช้างกลาง
เขตเทศบาลตำบลนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
จากภาพดังกล่าวก็จะพบว่าขณะที่เครื่องกั้นกำลังลงมากั้นจุดตัดทางรถไฟ
มีรถกระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้กไก่เจ็ดหกศูนย์สามตรังค่ะ
ขับผ่านจุดตัดข้ามทางรถไฟขณะที่เครื่องกั้นนั้นทำงานแล้ว
ทำให้รถไฟขบวนที่ หนึ่งหกเก้า สายกรุงเทพยะลาที่กำลังแล่นผ่าน
พุ่งชนหน้ารถกระบะอย่างจังจนเสียหลักพลิกคว่ำไปหลายตลบ
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้รถกระบะเสียหาย
คนขับนายสุธินบัวทิพย์อายุ หกสิบห้า ปี และหลานชายวัย สิบสี่ ปี
ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่านางเกษมสุขบัวทิพย์อายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นภรรยาของนายสุธินถูกแรงกระแทกบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งต่อโรงพยาบาลทุ่งสงศ์
นายสุธินซึ่งเป็นคนขับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเองภรรยาและหลานชายรวมสามคนกำลังเดินทางไปอำเภอพิปูน
เมื่อมาถึงทางข้ามรถไฟเห็นว่ายังพอมีช่องว่างที่รถยนต์สามารถวิ่งผ่านได้
พยายามวิ่งฝ่าไม้กั้นทางเพื่อจะข้ามทางรถไฟไป
โดยที่ไม่เห็นว่ารถไฟกำลังวิ่งตรงเข้ามาทำให้ถูกรถไฟพุ่งชน
เหตุการณ์นี้ที่ไม่เกิดอันตรายจนถึงชีวิตก็เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ของเหรียญพระเครื่องที่ห้อยอยู่
ตัวเองนั้นห้อยองค์หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์รุ่นหลังเตารีด
ส่วนหลานชายก็ห้อยเหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์กับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ